คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่นครสวรรค์เนี่ยที่ผู้ชายคนหนึ่งคลุมคลั่งจากการเสพยาเสพติด
แล้วก็ไล่ยิงชาวบ้านเขาเสียชีวิตไปหนึ่งยิงเมียตัวเองบาดเจ็บด้วยตอนหนีก็ยิงรถตู้ชาวบ้านเขาด้วยเนี่ย
แล้วก็ยิงตำรวจด้วยเนี่ย ตำรวจที่ถูกยิงบาดเจ็บสาหัส ล่าสุดเสียชีวิตแล้วนะฮะ นี่เป็นช่วงที่ ตำรวจที่ท่านเข้าไปช่วยระงับเหตุถูกคนร้ายยิงใส่เนี่ยจะเห็นว่ากระสุนเนี่ยเข้าแถวหน้าอกพอดี ค่ะ ค่ะ
แล้วเพื่อนตำรวจก็รีบนำตัวเพื่อจะไปโรงพยาบาล เมื่อวานนี้ช่วงค่ำๆที่เรารายงานข่าวให้ท่านฟังเนี่ย ยังบาดเจ็บสาหัสอยู่
ใช่ค่ะแล้วนักข่าวก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าโอ้โหท่านเสียชีวิตแล้วอะ
อีกแป๊บเดียวเสียชีวิตเลย กลายเป็นว่าเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสองนะฮะ เสียชีวิตสองศพนะครับ
นี่คือร้อยตำรวจเอกชัยปติญญาแสงปานหรือว่าผู้กองเอกนะครับ รองสารวัตรสืบสวนสพหนองปลิงที่จังหวัดนครสวรรค์
เมื่อวานนี้ไประงับเหตุคนร้ายคุ้มคลั่งใช้ปืนลูกซองไล่ยิงชาวบ้านบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี
สุดท้ายเนี่ยมีการยิงตอบโต้กัน ผู้กองเอกโดนกระสุนเข้าไปนะครับบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้เป็นภาพวินาทีที่เพื่อนตำรวจเนี่ยกำลังเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
มีเพื่อนตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนสองนายนั่งไปบนท้ายรถกระบะไปด้วย
ตรงนี้นะฮะจะเห็นว่าร้อยเอกชัยปติญญาณหรือว่าผู้กองเอกเนี่ย
มีบาดแผลถูกยิงที่หน้าอกนะครับ ต้นแขนซ้ายนี่ก็มีบาดแผลนะครับ
คือท่านยังพยายามเหมือนกับพยายามจะลืมตาให้มีสติให้ตัวเองมีสติตลอดเวลา
เพื่อนตำรวจที่มาด้วยกันที่ถ่ายคลิปในช่วงเวลานี้เอาไว้ด้วยเนี่ย
คือสุดท้ายเนี่ยไม่ทันนะครับ ท่านเสียชีวิตนะฮะ
หลังจากถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
คือเขาบอกว่าถ้าสังเกตไปที่ดวงตาของท่านที่พยายามจะลืมตาขึ้นมาเนี่ย
เหมือนกับมีน้ำตาคลออยู่ตลอดเวลาด้วย
ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
นี่บนถนนสายเลี่ยงเมืองที่นครสวรรค์
ผู้ต้องหาผู้ก่อเหตุคือนายมานพ
นี่เป็นช่วงขี่จักรยานยนต์หลบหนี
หลังจากไปยิงปืนใส่บ้านชาวบ้านเขา
แล้วไปยิงชาวบ้านเขาตายเขาเจ็บ
แล้วถูกพลเมืองดีขับรถตู้ไล่ตาม
สิบเก้ามกราคมนะครับประมาณเที่ยงเสร็จ
นี่ตามเวลาจริงเลยนะฮะของกล้องวงจรปิดบนถนน
จะเห็นจักรยานยนต์ของนายมานพเนี่ย
คือขี่ไปนี่สะพายปืนไปด้วยนะฮะ ค่ะ
ขี่ไปแบบมุ่งหน้าไปยังทางรอดใต้สะพานจุดที่
ไปถูกตำรวจไล่ทันแล้วก็มีการยิงตอบโต้
แล้วก็ถูกยิงจนบาดเจ็บแล้วก็ถูกจับเอาไว้ได้
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะทีมข่าวของเราเนี่ยได้ภาพจากกล้องหน้ารถ
ของพลเมืองดีที่เขาอยู่ในเหตุการณ์ภาพนี้ค่ะ
ตอนที่กำลังขับรถไล่ตามรถจักรยานยนต์ของผู้ก่อเหตุ
เลี่ยงเมืองนะคะครับภาพจากกล้องหน้ารถจะเห็นรถจักรยานยนต์ของในนบ
เห็นไหมคะขี่บนไหลทาง มุ่งหน้าไปจุดที่ถูกควบคุมตัวค่ะ
กล้องหน้ารถจะบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ตลอดเลย
เขาสะพายปืนอยู่ด้วยนะคนร้ายสะพายปืนอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็เดี๋ยวสักพักจะไปจอดรถที่ไหลทางแล้วหยิบปืน
มายิงใส่ท้ายรถของรถพลเมืองดีที่ขับตาม
เห็นไหมเขาคว้าปืนยิงใส่ท้ายรถของรถคันนี้ นี่ โอ้โห

รถคันนี้กระสุนแบบเป็นรูแบบเพียบเลยอะ
คือจังหวะถ้าเขาไม่ขับรถไปเลยตามทาง

ค่ะ แล้วกล้องหน้ารถของพลเมืองดีบันทึกภาพตอนที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนนอกเครื่องแบบสภ.หนองปลิงสามนายควบคุมตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ด้วยนะคะ
นี่ค่ะภาพนี้นะคะ ตรงนี้นะฮะ
ตำรวจบางนายก็ตามมาสมทบเนี่ยจุดตรงนี้เลยมีชาวบ้านอยู่แถวนั้นก็มาดูเหมือนกัน ครับ
ตอนที่นายมานพยิงตอบโต้กับตำรวจแล้วตำรวจก็ยิงตอบโต้กลับไป
ซึ่งนายมานพถูกยิงเข้าที่แขนมั้ง ก็เลยสิ้นฤทธิ์ไปไหนต่อไม่ได้ นี่นะ
แต่ผู้กองเอกเนี่ยถูกกระสุนปืนของนายมานพเข้าหน้าอกกับแขน ใช่
สุดท้ายท่านเสียชีวิต แต่ชาวบ้านที่ถูกยิงมาก่อนหน้านี้เนี่ย
คุณตาเนี่ยที่ว่าชาวบ้านเขาเรียกกันลุงพรลุงพรเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตคาร้านขายของชำเลยนะฮะ
เมียนายมานพนี่ก็ถูกยิงแต่ว่าบอกเอี้ยวตัวหลบทันก็เลยบาดเจ็บเล็กน้อย
เมื่อวานนี้รถตู้ที่เป็นพลเมืองดีที่ขับไปยังมีคลิปที่ที่ไม่ใช่กล้องหน้ารถแล้วเราจะได้ดูกันไปแล้วใช่ไหม
เพราะว่าจะเห็นร่องรอยของการโดนยิง
ท่านผู้ชมครับวันนี้ที่นครสวรรค์เนี่ยในคดีที่เกิดขึ้นตรงนี้เท่ากับว่า
นายมานพก่อเหตุยิงคนเสียชีวิตสองคนนะฮะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดหลายจุดนะครับ
ตรงนี้นะฮะนี่ได้ยินเสียงปืน
จะเห็นเลยว่าเหมือนคนบ้าคลั่งมาเลย

ถือปืนลูกซองยาวนี่เดินเข้ามาเนี่ยถามหาใครเนี่ย

ตอนที่ก่อนที่หมาจะเห่าแล้วเดินเข้ามาถึงตรงนี้

ม
นายมานพอินจันทร์หรือว่านายนบอายุสี่สิบเอ็ดปีนะฮะ

เมายาบ้าคลุ้มคลั่งถือปืนลูกซองยาวนี่บุกมาในบ้านของชาวบ้าน
หมานี่เห่าเสียงดังไปหมด

เข้ามาเนี่ยแล้วมายิงคนในบ้านเขา คือ หมาก็โดนนะฮะ
หมาเห่าเนี่ย นายมานพใช้ปืนลูกซองเนี่ย เห็นไหมตัวเนี้ย ยิงใส่หมา มันตายนะ มันมันบ้ามันคลั่งขนาดไหน

เจ้าหน้าที่ต้องแจ้งข้อหาเอาให้ครบเลยนะฮะ
คือยิงไปเรื่อยจริงจริงนะ ใช่

โอ้โหดูสิฮะทุกผู้ชมครับ แล้วไปยิงในบ้านหลังนี้อีกหนึ่งนัดแล้วเดินกลับออกมา
เสียงดังเอะอะโวยวาย

อันนี้เป็นคลิปเหตุการณ์หลังจากที่นายมานพไปยิง
คุณลุงพรหรือว่านายบุญเลิศโพ

ที่บ้านพักอยู่ใกล้ร้านขายของชำ
บนกลางแดดอำเภอเมืองนครสวรรค์เนี่ยเสียชีวิตมาแล้ว

หลังจากนั้นก็ไปขี่จักรยานยนต์หลบหนี
แล้วก็สะพายปืนลูกซองยาวไปด้วย

คือรถตู้เมื่อสักครู่นี้ที่คุณเขียนมาสอนให้ดูคือภาพจากกล้องหน้ารถ

เนี่ยพลเมืองดีเขาเห็นว่า
โอ้โหคนนี้มันบ้าคลั่งไปยิงปืนมาขึ้นจักรยานยนต์มีสะพายปืนไปด้วยเนี่ย

ตรงทางโค้งลอดใต้สะพานที่

คือจังหวะตรงนี้ดีนะเขาไม่จอด ถ้าเขาหยุดหรือจอดนี่เข้าแถวหน้ารถขึ้นมา
โดนเข้าไปที่คนนี่ยุ่งเหมือนกันนะฮะ ท่านผู้ชมครับนายมานพนี่นะฮะ
ตอนที่ไปถึงตรงนั้นตำรวจไล่ตามมาทันเนี่ยมีการยิงตอบโต้กันก็ยิงใส่ตำรวจ
แล้วร้อยตำรวจเอก ชัยปติญญา หรือว่าผู้กองเอกเนี่ยก็ถูกกระสุนปืนยิงเสียชีวิต
จุดตรงนี้เป็นทางลอดใต้สะพานสายเลี่ยงเมืองห่างห่างจากร้านขายของชำที่ลุงพรถูกยิงเสียชีวิตสามกิโลเมตรนะครับ
สุดท้ายนายมานพก็ถูกยิงเข้าที่แขนบาดเจ็บแล้วเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวไว้ได้
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์เหมือนกันนะครับ ทั้งตำรวจที่ถูกยิงบาดเจ็บสาหัส
ซึ่งล่าสุดท่านเสียชีวิตส่วนตัวนายมานพ ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเหมือนกัน
เพราะบาดเจ็บถูกยิงเข้าที่แขน ส่วนผู้กองเอกเนี่ยท่านเสียชีวิตตั้งแต่ค่ำๆเมื่อวานนี้
เกือบเกือบสามทุ่มค่ะประมาณยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนายมานพถูกอายัดตัวนะครับ
รักษาอาการบาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาล วันนี้คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะฮะ เป็นจุดเกิดเหตุ ที่บ้านของลุงพร หรือว่านายบุญเลิศ
วัยเจ็ดสิบสองปี ยังมีร่องรอยกระสุนอยู่ที่โต๊ะไม้ เป็นจุดที่ลุงพรนั่งอยู่
ก่อนที่นายมานพจะเข้ามาแล้วมายิงลุงพรแกเสียชีวิต มีรอยกระสุนอยู่ที่ตู้เย็นด้วย
ขวามือนั่นคือลุงพรนะฮะคือภาพวันเกิดเหตุที่ลุงพรเสียชีวิตอยู่ที่แคร่ไม้ตรงนี้
ส่วนซ้ายมือนี่คือคุณสุชาดาวันนี้ลงพื้นที่ไป เจ้าหน้าที่ยังกันพื้นที่เอาไว้อยู่
น้องชายของลุงพร ชื่อลุงสมพลอายุหกสิบสี่ปี บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนายมานพเสพยาบ้าแล้วคลุ้มคลั่ง
ถือปืนลูกซองมาถึงเนี่ยมายิงใส่โต๊ะสนุกหลังร้านขายของชำนัดหนึ่งก่อน
แล้วตะโกนหาตะโกนถามว่าลุงพรเนี่ยพี่ชายของเขาอยู่ไหน ตอนนั้นชาวบ้านเห็นยิงปืนเนี่ยแตกตื่นกันแล้ว ค่ะ
วิ่งหนีตายกันก่อนแล้วนายมานพเดินอ้อมไปทางบ้านอีกหลังนึง
ซึ่งติดกับร้านขายของชำแล้วเจอลุงพรนั่งอยู่ที่แคร่ไม้ที่โต๊ะไม้
ก็เปิดประตูเข้าไปในบ้านไม่รู้ว่ามาถามมาคุยอะไรกับลุงพร
รู้แต่ว่าลุงพรเนี่ยตอบกลับไปว่า ลุงไม่รู้เรื่องลุงไม่เกี่ยว
แต่นายมานพ เอาปืนขึ้นมาแล้วยิงใส่ลุงพรหนึ่งนัด แล้วตรงเข้าไปจ่อยิงซ้ำที่ขมับอีกหนึ่งนัด
ลุงก็เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเลยค่ะตรงแคร่ไม้ที่นั่งอยู่เนี่ยฮะ
คือลุงสมพลเนี่ยบอกว่าตัวลุงสมพลกับลุงพรที่เป็นพี่ชาย
รู้จักกับนายมานพนี่แหละนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าวันนั้นเนี่ยบุกเข้ามายิง พี่ชายของลุงทำไมเหมือนกัน
ไม่ได้เคยมีการทะเลาะกันไม่เคยมีปากเสียงอะไรกัน
ตอนนี้ลุงสมพรบอกแค้นใจมากต้องมาเสียพี่ชายไปพี่ชายต้องมาตาย
ทั้งทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย คือถ้าจะเสพยาบ้าจนหลอนเนี่ย
เนี่ยขวามือเนี่ยรูปนายมานพนะฮะ คือเสพยาบ้าจนหลอนจนคลั่งเนี่ยโอ้โหแล้วมายิงคนตายอย่างนี้เนี่ย
อยากจะถามเหลือเกินว่าทำไปเพื่ออะไร อยากให้นายมานพได้รับโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต
จุดที่มันยิงนัดแรก
มาถามหาชื่อครับ ชื่อคนตายเนี่ยมาถามว่า พรอยู่ไอ้พรอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครบอกไม่มีใครบอกว่าอยู่นี่
มันเดินมันเดินเองมันเดินมาวนมาวนมาแล้วมันเปิดประตูยิงเลย
ไอ้นี้ก่อนที่จะยิงเนี่ยเขาพูดคุยอะไรกันที่ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟัง
มีว่า ได้ยินว่าคนข้างบ้านเขาได้เล่าให้ฟังว่า กูไม่เกี่ยวกูไม่รู้เรื่อง แค่นั้นเนี่ย
แล้วเขาก็ได้ยินเสียงปืนผมมางงอะมันมางงว่ามายิงด้วยยิงด้วยเรื่องอะไร
เนี่ยผมงงตรงนี้ผมไม่เห็นสภาพศพมันมายิงได้ยังไงมัน
ถ้าเราคนไปทะเลาะกันหรือว่าไปมีเรื่องมีราวกันตามมายิงอย่างนั้นก็อย่างหนึ่ง
ก็อยากแก้ปัญหานะเพราะว่ามันเขาคือหวาดกลัวไปหมดนะครับ
ครับคนที่แถวนี้ก็หวาดกลัวไปหมดคงข้างบ้านก็นั่นเขาก็ ครับ มันไล่ยิงไปทั่วเลย
คือข่าวที่ออกมาบอกว่านายมานพก่อนจะมายิงลุงพรเสียชีวิตเนี่ย
ใช้ปืนยิงเมียตัวเองที่บ้านก่อนแต่เมียเนี่ยเอี้ยวตัวหลบทันก็เลยบาดเจ็บเล็กน้อย
คุณสุชาดาไปที่บ้านนายมานพเนี่ยไม่เจอภรรยาของเขานะฮะ
อยู่กับลูกสาวสองคนนะครับคือลูกบอกว่าแม่กับพ่อเนี่ยเลิกกันไปนานแล้ว
แล้วพ่อเนี่ยเครียดมาสามวันแล้วไม่รู้เป็นอะไร ทีเนี้ยลูกสาวยืนยันกับเรานะครับว่าแม่ของเขาไม่ได้ถูกยิงเพราะไม่ได้อยู่ที่บ้าน
นั่นเท่ากับว่านายมานพที่ก่อเหตุเนี่ยคือไปยิงลุงพรเสียชีวิตหนึ่งศพ แล้วยิงตำรวจตอนที่หลบหนีแล้วยิงตอบโต้เนี่ยตำรวจเสียชีวิตไปอีกหนึ่งนาย
เป็นเสียชีวิตสองแล้วก็ยิงสุนัขตายไปตัวหนึ่งอืม
แต่ไม่มีคนบาดเจ็บนอกจากนี้นะฮะอย่างภรรยาที่ว่าตามข่าวที่ถูกยิงลูกสาวบอกแม่ไม่ได้ถูกยิง
ค่ะ นี่นะครับ เราได้คุยกับพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยเหลือจนรถเนี่ยถูกยิงนะฮะ
คุณวันนิสากลิ่นชัยนะเจ้าของแกะดำแลนด์นะครับ
คุณวันนิสาบอกว่าปมสาเหตุที่แท้จริงของการยิงลุงพรเนี่ย มันน่าจะมาจากข้อพิพาทเรื่องที่ดิน
นายมานพได้ขายที่ดินส่วนหนึ่งแล้วก็เหลืออีกส่วนหนึ่งเป็นที่ตาบอด
จึงไปขอซื้อที่บางส่วนจากยายเยื้อนที่อยู่ติดกันแต่ยายเยื้อนไม่ยอมขาย
รวมแล้วการก่อเหตุของนายมานพเนี่ยจะมีอยู่ห้าจุดเริ่มจากจุดแรก
นายมานพไปถามเรื่องที่ดินกับลุงพรลุงพรที่เสียชีวิต
คือคงไม่รู้จะถามว่าที่ดงที่ดินอะไรยังไงก็ไม่รู้อะจะอยู่ดีที่ลุงพรบอก
ตาไม่รู้เรื่องลุงไม่รู้เรื่องลุงไม่เกี่ยวยิงลุงพรเสียชีวิตเลย
แล้วขี่จักรยานยนต์ไปบ้านยายเยื้อนที่เห็นว่าไปยิงที่บ้านยายเยื้อนนั่นแหละ
บ้านยายเยื้อน จากนั้นขี่รถไปบ้านในภัยพี่ชายคนโตลุงพรอีก
จะไปยิงเขาอีกแต่ว่าหลานในภัยเนี่ยตบปืนตกดิน
นะในภัยก็รอดตายมาได้อย่างบุดหวิด แล้วนายมานพก็ขี่รถไปบ้านนายนุ
ลูกชายของยายเยื้อนแต่ไม่เจอ ก็เลยเดินไปบ้านยายยวงกับยายตุล
โอ้นี่ฮะหลายบ้านมากนะ ยายยวงกับยายตุ่นเป็นพี่สาวยายเยื้อน
ช่วงที่เดินเข้าไปเนี่ยที่ท่านเห็นในคลิปในกล้องวงจรปิด
ช่วงนั้นสุนัขมันเห่า ก็เลยยิงใส่สุนัข
เป็นสุนัขพันธ์ไทยสีน้ำตาลตายไปตัวหนึ่งชื่อเจ้ามอคค่า
แล้วไปยิงใส่บ้านเขาสองนัดตอนนั้นทุกคนในบ้านเนี่ยแตกตื่น
เข้าบ้านหมดเลยรอดคมกระสุนมาได้
จากนั้นก็เดินออกมาที่รถแล้วก็เล็งปืนยิงใส่บ้านในนุ
ไปอีกสองนัด จังหวะยิงใส่บ้านในนุ
ซึ่งเป็นคนที่อยู่ในบ้านแถวนั้นนะครับ
คุณวันนิสาบอกว่าสามีของเธอเนี่ยเห็นท่าไม่ดีก็เลยขึ้นรถตู้
ขับรถไล่ตามเพราะว่าเห็นขับรถจักรยานยนต์
หนีไปแล้วสะพายปืนไปด้วยจนกระทั่งถูกยิงใส่รถ
แล้วคนร้ายเนี่ยตำรวจก็ไล่มาทันพอดี
ก็ยิงกับตำรวจอีกยิงใส่ตำรวจอีก
ตำรวจก็ถูกยิงไปอีกหนึ่งนายบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
เขาน่าจะไปเจรจากับตาพรเพื่อขอซื้อคืนเพื่อเปิดทาง
แต่ตาพรคงไม่ขายให้เดาเอานะคะเลยทะเลาะกัน

ผู้กองเอกก็คือมาช่วยระงับเหตุการณ์คิดว่าจะกล่อมคนร้ายได้
เพราะว่าผู้กองเอกเป็นคนที่ดูแลสถานที่แถวนี้อยู่แล้ว
หมายถึงว่าดูแลตรวจตาแถวนี้อยู่แล้ว
ก็คือเคยคุยกับคนร้ายค่ะเพราะคนร้ายเคยมีคดีมาก่อน
คดียิงปืนคดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วผู้กองเอกก็คงจะเรียกไปไปคุยไปอะไรอย่างนี้
คิดว่าจะมาระงับเหตุ แต่ไม่คิดว่าจะถูกยิงใส่เลย ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดที่คนร้ายยิงตำรวจนะคะแล้วก็เดี๋ยวไป
มีคราบเลือดของนายมานพอยู่ที่พื้นมีรถเข็นขายของของแม่ค้าจอดอยู่นี่ยังดีนะคุณผู้ชมตอนที่เกิดเหตุอะแม่ค้าเขาเข็นไปจอดในที่ร่มคือแดดมันร้อน
เพราะว่าไม่อย่างนั้นเขาขายของอยู่ตรงจุดที่มันเกิดเหตุพอดีเลย
ดีนะช่วงจังหวะเกิดเรื่องเนี่ยเขาไม่อยู่นะคะ

จังหวะนั้นในนบที่ยิงท้ายรถตู้ของพลเมืองดีอะนะคะ
คือก็เห็นว่าผู้กองเอกพยายามที่จะมาชาร์จตัวผู้ก่อเหตุ

แต่ว่าตัวผู้กองเอกคือไม่ได้มีอะไรป้องกันตัว

แล้วก็พยายามจะแย่งปืนจากตัวผู้ก่อเหตุ
มันก็เลยเกิดเรื่องขึ้น
ตำรวจก็แสดงตัวออกมา เหมือนจะเข้าจับกลุ่มนะครับ
แล้วพอดีตำรวจวิ่งเข้าจะชาร์จ
แต่พอดีเขาก็ขัดขืนเลย
กอดรัดกันปืน

และ อีกสามคนก็ลงมาทีหลัง

แล้วก็ทีมงานเขาก็ตำรวจก็ลงมากัน

ที่นี้ค่ะหาข้อมูลให้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินตาบอดนะคะทีมข่าวของเราไปที่บ้านของนางเยื้อนอายุหกสิบหกเป็นญาติของนายมานบครับก็บอกว่าเป็นผู้เสียหายเหมือนกันนะเพราะว่านายมานบเนี่ยเคลียร์รถมาที่บ้านยิงเข้าบ้านของเยื้อนหลายนัดเลยแต่ว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยคือเหมือนกับว่านายนบตะโค้ดอ่ะอ่ะ
บ้านเลย คือยายเยื้อนบอกว่าสงสัยคงโกรธเรื่องที่ดินจริงๆนั่นแหละ เพราะว่ายายไม่ยอมขายที่ดินให้ ก็เลยคงโกรธแค้น
ฉันไม่มีมีแต่เขาไปแค่นไปยวงนั่นแล้วก็แค่ในนุ เขาไม่มาก็ฉันก็แค่หนฉันบอกไม่ขายเท่านั้นแหละก็ไม่มีปัญหากัน เมื่อก่อนเนี่ยมันมันอยากซื้อเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ถามแล้วนะก็อย่างมันมันดูดมามันเบอร์มันก็ไม่มันก็ไม่ถามแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ ไม่เถอะ อะไร ก่อน หน้านี้ที่บอกว่านายนกอยากซื้อนี่คืออยากซื้ออะไร จะซื้อจะแบ่งที่ทางเข้าไร่
ส่วนญาติของนายมานพนะคะ ก็ไปให้ปากคำกับตำรวจค่ะ
ยายตวงอายุแปดสิบสี่ยายตุ่นอายุเจ็ดสิบห้าแล้วก็มีหลานชายวัยแปดขวบ
เขารอดจากคมกระสุนมาได้แบบหวุดหวิดนะคือคุณยายทั้งสองท่านบอกว่าช่วงเกิดเหตุยายปอกข้าวโพดอยู่
ในนบยิงปืนที่หน้าบ้านเลยแล้วก็ไปด่ายายทั้งสองคนอะ อ่า
ด่ายายด่าหลานคือด่าทุกคนเห็นใครด่าหมด
ยายตวงยายตุ่นบอกโอ้โหโดนด่าตกใจยิงปืนอีกโดนด่าอีก
บในห้องพระไปไหว้พระกันใหญ่เลยด้วยความกลัวตกใจ
มานพเนี่ยยิงปืนทะลุฝาผนังบ้านอะ
แล้วกระสุนเฉียดตัวเฉียดตายไปนิดเดียว
หลังจากนั้นในนบมันก็ขี่รถหนีไป
คือยิงแบบไม่สนใจอะไรเลยนะ คือเรียกว่าถ้าใครหลบไม่ทันก็ตายอะ
เหมือนกับว่าเจอใครเจออะไรยิงใส่หมดเลยอะ
ลุงพรแกเจอจังเลยอะค่ะ
เนี่ยส่วนคุณยายท่านอื่นบอกโอ้โหยังอยู่ในบ้านยังยังโชคดียังหลบกันทันไม่โดนกระสุนนะฮะ
คือจะซื้อที่จะซื้อที่แล้วเขาไม่ขายให้แล้วยังไงไปไล่ยิงเขาอย่างนี้มันก็ไม่ไหวนะ

ทั้งปืนทั้งกระสุนไม่รู้ไปหามาจากไหนเนี่ย
ไหนจะยาบ้าที่เสพอีกนะครับถ้าคลุมคลั่งจากยาบ้าเนี่ย
ท่านผู้ชมครับวันนี้ที่วัดนครสวรรค์ พลตำรวจตรีพยูธนศรีสืบวงรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก
รวมทั้งเพื่อนข้าราชการตำรวจด้วย
วันนี้มีพิธีรับศพผู้กองเอกนะครับมีการตั้งแถวกองเกียรติยศ
รับศพผู้กองเอกร้อยตำรวจเอกชัยปติญญาวัยสามสิบเจ็ดปี
ที่ถูกคนร้ายยิงจนเสียชีวิต
แล้วก็มีพิธีรดน้ำศพนะครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
ภรรยาของผู้กองเอกบอกว่าสามีเป็นคนขยัน เพิ่งแต่งงานกันได้สามปีนะฮะ
มีลูกสาวคนหนึ่งอายุเพิ่งสองขวบ
ภรรยาผู้กองเอกบอกว่าลูกสาวนี่ยังไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ
คือยังเด็กมากเนี่ยเห็นไหม
คือแน่นอนว่าน้องยังไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณพ่อ
แม้ว่าจะภูมิใจในการทำหน้าที่ของสามี
แต่เธอบอกเธอก็ยังทำใจไม่ได้
ถ้าฝากอะไรได้ก็อยากฝากถึงสามีว่าไม่ต้องห่วงเรื่องลูก

ถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้ได้เกิดมาเป็นคนรักกันอีก
บอกว่าถ้าเกิดชาติหน้ามีจริงขอให้เราได้เกิดมาเจอกันอีก
ให้อยู่ด้วยกันให้มีลูกน่ารักแบบนี้ด้วยกัน
แล้วก็ไม่ต้องมาเจอสถานการณ์ที่มันแย่แบบนี้อีก
ให้แบบให้ได้อยู่ด้วยกันตลอดไป
ไม่ต้องมารับรู้หรือเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะ
ไม่ต้องเจอสถานการณ์แบบนี้

เขาก็ เขาทำหน้าที่ของเขาดีที่สุด

เราก็จะเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ให้ลูกค่ะ
เป็นความเสียสละที่ยิ่งใหญ่จริงนะฮะ
เข้าไประงับเหตุให้กับประชาชนนะครับ
สุดท้ายเนี่ยคนร้ายยิงเสียชีวิตนะครับ
คุณพ่อของผู้กองเอกบอกว่า
ลูกชายกำลัง เจริญเติบโตในหน้าที่การงาน
ผู้กองเอกเนี่ยรักอาชีพตำรวจมาก
จริงจังกับทุกภารกิจที่ได้รับมอบหมาย

ประจำการอยู่ที่จังหวัดปัตตานีนะฮะ
ไปอยู่ชายแดนใต้มาเจ็ดปี

จากนั้นย้ายมาเป็นรองสารวัตรสืบสวน
ที่สพนปริงในพื้นที่นี่แหละที่เกิดเหตุ

ขอให้คนร้ายได้รับผลกรรมที่ทำกับลูกชาย
ด้วยการถูกดำเนินคดีจนถึงที่สุด
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
เดี๋ยวจะพิจารณาเรื่องการปูนบำเน็ตเกี่ยวกับชั้นยศ
แล้วก็การช่วยเหลือดูแลครอบครัวของผู้กองเอกต่อไปนะครับ